พาคุณผู้ชมไปร้องไห้หาเงินกันดีกว่า

ร้องไห้แล้วได้เงิน

อย่างเชอรี่เนี่ยรวยแน่นอนร้องไห้เก่งนะคุณผู้ชมนะ

ดิฉันกำลังฝึกร้องไห้ค่ะซิส
ฝึกเอาไว้ใช้หาเงิน
ดันดูแบบอย่างมาจากยายหนูมินตรา
หลานรักของตะเบิ้ลปทุมราชเขา
เพราะร้องทีมีค่าจ้า
ให้หยุดร้องไห้ให้ลุงให้สองพัน สองพันนะ

เช็ดน้ำตาด้วย ยิ้มยิ้มเอาไปตามมันยิ้ม ไม่ร้องนะ
สองพันนะโอเคไหม
นี่

เดี๋ยวไม่ได้สองพันนะลูกนะ
โถอาเบิ้ลก็เข้าใจปลอบ
ดันชอบตรงที่ให้เงิน

ว่าแล้วก็อยากจะร้องไห้ Pardon?